คุณผู้ชมครับงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ไทยรัฐทีวีครับคว้ามาได้หนึ่งรางวัลนั่นคือรางวัลส่งเสริมกีฬาดีเด่น
จากศึกยอดฝีภายไทยรัฐติดตามได้จากรายงานนะครับ
รางวัลรายการส่งเสริมกีฬาดีเด่น ได้แก่ รายการ
ยอดฝีพายไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีค่ะ
เป็นเกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐทีวี
กับรางวัลรายการส่งเสริมกีฬาดีเด่น
จากรายการศึกยอดฝีพายไทยรัฐ รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบ
ทีมงานทุกชีวิตมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงาน
ขวารางวัลอันทรงเกียรติมาครองได้ในที่สุด
ศึกยอดฝีภายไทยรัฐจึงถือกำเนิดขึ้น
ด้วยความมุ่งมั่นสืบสารประเพณีการแข่งเรือ
อันเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยมาช้านาน
ประยุกต์เข้ากับโลกยุคโลกาภิวัตน์
อดแทรกวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวจังหวัดต่าง

เปิดเผยแง่มุมอันงดงามสู่สังคม
ขณะที่ความสนุกตื่นเต้นเร้าใจบนสังเวียนการแข่งขัน
ก็คือเสน่ห์ที่ทีมงานไทยรัฐทีวี
คัดสรรมาให้คุณผู้ชมเป็นพิเศษ
ในปีที่ผ่านมาทั้งเจ็ดสนาม
รวมถึงการแข่งขันเรือนานาชาติจากสะพานพระรามแปด
จนทำให้คุณผู้ชมได้ร่วมลุ้นติดขอบจอกันมาแล้ว
รางวัลโทรทัศน์ทองคำจึงเป็นกำลังใจสำคัญ
ที่ทำให้ทีมงานทุกชีวิตมุ่งมั่น

ต่อไปในปีหน้ากับศึกยอดฝีภายไทยรัฐปีที่สอง
ที่จะคัดเลือกการแข่งขันเรือยาวประเพณี
อันเป็นเอกลักษณ์สำคัญในสนามต่าง
ทั่วประเทศไทยให้คุณผู้ชมได้สัมผัส
ความสนุกตื่นเต้นเช่นนี้อีกครั้ง
ติดตามศึกยอดฝีพายไทยรัฐปีที่สองผ่านหน้าจอโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี เร็วๆนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน